หนาวแน่และหนาวจริงแต่ผมไม่ได้บอกนะกรมอุตุนิยมวิทยาเขาบอกครับว่าช่วง ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนี้ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงอีกแล้วรอกจากจีนจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ครับแบบนี้เนี่ยจะทำให้ไทยตอนบนมีอากาศหนาวเย็นลงกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสี่ องศา
หภูมิจะต่ำสุดได้ถึง สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสครับฉะนั้นเสื้อกันหนาวที่เอาออกมาจากตู้อย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเอาไปขายไปบริจาคนะอาจจะยังต้องใช้อยู่ครับ
เรื่องนี้มีการแชร์กันในกลุ่มไลน์นะคุณผู้ชมลองเช็คดูว่า
มาผลิตไข่เป็ดปลอมส่งเข้าตลาดไทย
ถ้ากินไปแล้วเนี่ยมันตายผ่อนส่งเลยนะ
และอีกคลิปหนึ่งเป็นการผลิตไข่จากสารเคมี
นำเข้าสู่กระบวนการคัดไข่ตามปกติ

คลิปที่อ้างว่าผลิตไข่เป็ดปลอมที่จริงแล้ว
เป็นการแปรรูปไข่เป็ดเป็นไข่เค็มและไข่เยี่ยวม้า
ส่วนอีกคลิปก็เป็นการทดลองผลิตไข่จากห้องทดลอง
แล้วตัดต่อกับภาพการคัดไข่เท่านั้นเอง
ไม่ได้มีการผลิตไข่ปลอมออกวางขายแต่อย่างใดครับ

พอมาคิดคิดดูแล้วต้นทุนมันแพงกว่าเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด

และไข่ไก่ไข่เป็ดเนี่ยยังมีปริมาณเพียงพอต่อการบริโภค
ฉะนั้นไม่มีความจำเป็นจะต้องมาผลิตไข่ปลอมครับ
ดังนั้นใครได้คลิปนั้นไปที่แชร์กันในไลน์เนี่ย
ไม่ต้องเชื่อและไม่ต้องแชร์ต่อด้วยครับ
และใครเป็นคอบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเกาหลีต้องระวังไว้เลย
เพราะว่าคณะกรรมการอาหารและยาได้อายัดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ที่นำเข้ามาขายในไทยสองล็อตจำนวน สามพันสี่สิบ ถ้วย
เขาอายัดไว้ส่งตรวจวิเคราะห์ครับ
ตกค้างในซองผงปรุงรสเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดห้า มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม
ต้องไม่พบการตกค้างในอาหารจัดว่าผิดมาตรฐานการผลิต
มีโทษปรับด้วยมีโทษปรับ ห้าหมื่น บาทซึ่งผู้บริโภคอย่างพวกเราต้องหลีกเลี่ยงห้ามบริโภคโดยเด็ดขาดครับ